ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้อยากให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับคนที่คิดจะทำศัลยกรรมนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าแหม่สุดท้ายสวยไม่เสร็จ
อยากจะทำจมูกให้ตัวเองดูดีซะหน่อย
ตัดสินใจไปทำจมูกที่คลินิกแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว
ปรากฏว่าสิ่งที่เธอได้ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะ
เลือดออกหนองพุ่งแล้วปรากฏว่ามันติดเชื้อค่ะ
ต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเธอโพสต์รายละเอียดแบบนี้ยาวเลยนะคะ
แต่เอาล่ะเบื้องต้นล่าสุดก่อน
เธอลบโพสต์นี้ทิ้งไปแล้วสองนาทีที่ผ่านมา
คลินิกที่เธอไปทำจมูกเนี่ยตอนนี้ยังไม่ติดต่อกลับมา
เพื่อรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
และสามอาการของเธอล่าสุดตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
คุณหมอบอกว่าสาเหตุที่เธอเป็นแบบนี้เนี่ย
เพราะว่าซิลิโคนที่เธอไปใส่ในจมูกเนี่ยมันไม่สะอาดอืม
เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยโดยผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ
มีการโพสต์เฟซบุ๊คเล่าบอกว่า
ไปทำจมูกกับแพทย์ที่คลินิกแห่งหนึ่งย่านรัฐพร้าว
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ติดต่อผ่านตัวแทนหรือว่าเอเจน
หลังทำเสร็จวันแรกก็มีอาการบวมเขียว
ตอนนั้นเธอบอกว่าก็ไม่ได้เอกใจอะไร

จนกระทั่งเข้าสู่วันที่๓
จมูกเริ่มปวดหน้าเริ่มบวม

ตัดสินใจติดต่อไปที่เอเจนหรือว่าตัวแทน
ไปถามเอเจนว่าอาการที่เธอเป็นแบบนี้ปกติไหม

ค่ะหลังจากนั้นอาการอักเสบกลับรุนแรงขึ้น
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเธอปวดจมูกจนทนไม่ไหวจริง
อาการหนักถึงขั้นอาบน้ำนะเลือดมันไหลออกมา
น้ำน้องก็ไหลพุ่งออกมาจากจมูกค่ะ

ตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
คุณหมอบอกว่าจมูกติดเชื้ออย่างรุนแรง
ต้องผ่าตัดเอาซิลิโคนที่ใส่ออกไปเนี่ย
บอกว่าให้กลับไปแก้ที่คลินิกเดิมได้

ถ้าเกิดว่าเธอเดินทางตอนนั้นเนี่ยอาจเสี่ยงช็อกในรถได้นะ

ตัดสินใจนอนรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลแทน

จะทำไงตัวแทนก็บอกว่า
กลับมาทำได้เลยและพร้อมที่จะรับผิดชอบทุกอย่าง
อยากหายเร็วอยากกลับบ้านไปกอดลูกแล้วค่ะ
ซึ่งเธอบอกว่าหลังผ่าตัดเสร็จสิ้น
หมอบอกนะคะหมอที่โรงพยาบาลบอกว่า

เกิดจากซิลิโคนที่เธอเอาไปใส่ยัดเข้าไปในจมูก
มันไม่สะอาดประกอบกับว่าเธอกินไข่ขาวเข้าไป
ก็เลยทำให้หนองเนี่ยมันสะสมคุณดูสิ
ลิโคนที่ออกมาจากจมูกของเธอเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

บอกว่าแม้ตอนนี้แพทย์จะรักษาการเบื้องต้นแล้ว
แต่สิ่งที่กังวลที่สุดคือเรื่องของการมองเห็น
เพราะว่าไอ้จมูกเธอที่มันติดเชื้อเนี่ยคุณดูนะคะเน่าแบบนี้
ติดเชื้อรุนแรงส่งผลไปถึงดวงตาด้วย
ส่วนคลินิกที่อ้างบอกว่าจะรับผิดชอบให้
แม้จนถึงตอนนี้โพสต์เฟซบุ๊กบอกแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
เรื่องก็ยังเงียบเธอเรียกร้องค่าเสียหาย
คลินิกไปเป็นเงินแปดหมื่นบาท
ทีนี้ต่อมาค่ะทางคลินิกโพสต์เฟซบุ๊ก
ชี้แจงเช่นเดียวกันนะคะกับกรณีที่เกิดขึ้นบอกว่า
การอักเสบติดเชื้อเป็นอาการปกติ
ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในการผ่าตัดรักษา
โดยหากเกิดขึ้นต้องรีบแก้ไขทันที
ภายใน สี่ถึงหก ชั่วโมง ซึ่งคลินิกพร้อมรับการรักษา
แต่กรณีนี้คนไข้ปฏิเสธการเข้าไปรักษาที่คลินิกดังกล่าว
หมอเจ้าของไข้เดิมจึงไม่สามารถก้าวล่วง
การรักษาของหมอคนใหม่ได้
ทั้งนี้คลินิกก็ไม่ได้ชี้แจงเรื่องของการเยียวยาใดนะคะ
เธอตัดสินใจเรียกร้องให้คลินิกออกมาแสดงความรับผิดชอบ
โดยเฉพาะการนำซิลิโคนที่ไม่สะอาดมาใส่ในจมูกของเธอ

โพสต์เรื่องราวเนี่ยบอกเล่าหนึ่งคือต้องการให้เป็นอุทาหรณ์สอง
คือต้องการเรียกร้องให้คลินิกมาชดใช้เรื่องของค่าเสียหายด้วยนะคะ